ผู้ชมครับ เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ศาลจังหวัดจันทบุรี ค่ะ
เป็นภาพหน้าห้องพิจารณาคดีที่เกิดเหตุยิงกันจนเสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บอีกสองคน
โดยฝ่ายที่ยิงก็คือพลโนตรีทารินนะ เช้าวันอังคารที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
แล้วมีเสมียนทนายของฝ่ายที่ถูกยิงเนี่ยเขาวิ่งออกมาหน้าห้อง
คนนี้ฮะนายธนากรเสื้อขาวเนี่ยตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้แล้ว นะ ค่ะ
ซึ่ง เขาได้ใช้ปืนยิงใส่พลตมตรีธารินไปหกนัด
ตรงนี้คือภาพที่หน้าห้องเดี๋ยวหยุดภาพตรงนี้ไว้ก่อนเอาเป็นภาพนิ่งไว้ก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนนะ คือตรงนี้มันมีที่ถกเถียงกันอยู่
พอได้ยินเสียงปืนในห้องปึ้งปั้งปึ้งปั้งกันเนี่ย
วิ่งขึ้นมา รายงานแรกสุดเลยนะ
แล้วบอกว่าเกิดอาการวูบมีโรคประจำตัว
ต้องส่งปืนให้ธนากรเสื้อขาวเนี่ยฮะธนากรก็เลยใช้ปืนยิงเข้าไปเพื่อระงับเหตุ

เข้าพลตรีธารินหกนัดเสียชีวิต
คือแน่นอนเราเขาเป็นเขาเป็นคนผิดที่เขายิงใส่ฝ่ายทนายโจทย์จนเสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บอีกสองคน
แต่ตัวเขาเองก็ถูกยิงตายเหมือนกันซึ่งตรงนี้คดีตรงนี้มันต้องมี
เอาแล้วตกลงตำรวจนายนั้นทำไมไม่ยิงเอง
ธนากรแย่งปืนไปจริงหรือเปล่า หรือตำรวจเป็นคนส่งมอบปืนให้นายธนากรเอง ครับเนี่ยเดี๋ยวท่านดูภาพนี้เลยตอนนี้คือพลตรีธารินก่อนจะก่อเหตุยิงคนในห้องเนี่ย
ไล่คนอื่นออกนอกห้อง รวมทั้งนายธนากรที่เป็นเสมียนทนาย ค่ะ
แล้วจะเห็นนะครับว่าสักพักนึงเนี่ย มีตำรวจ เดินขึ้นมานะฮะ
ภาพไปถึงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ ตำรวจมา ตำรวจเดินมาแล้วนะครับ
แล้วจะเห็นว่ามีการยืนคุยอะไรกันอยู่พักหนึ่งตำรวจถือปืนอยู่ในมืออยู่แล้ว
ค่ะวงกลมสีแดงคือปืนนะคะสังเกตดูดี
เนี่ย ร้อยตำรวจเอกขจรบรรจงตำรวจประจำศาลจังหวัดจันทบุรี
แล้วดูจังหวะนี้นะฮะ จังหวะนี้นะครับ มีการส่งปืน ให้กับนายธนากรธีระวโรดมเสมียนทนาย
แล้วนายธนากรก็จ่อยิงเข้าไปเลย ตำรวจยังยืนอยู่นะ ตำรวจยังยืนอยู่นะครับ
คือตอนนั้นในห้องที่พลตรีธารินยิงใส่ฝ่ายทนายโจทย์ไปเนี่ย เขาเสียชีวิตไปสองศพเขามีอยู่สี่คน
เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสองนะแล้วนายธนากรจังหวะนี้ยิงใส่พลตรีธาริน
ก็เลยกลายเป็นว่าคดีนี้มีผู้เสียชีวิตสามศพ นะแล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนนะครับ ค่ะ
ในกรณีของสองศพฝ่ายทนายโจทย์ที่เขาเสียชีวิตกับบาดเจ็บสองคนเนี่ยแน่นอนว่าคนยิงคือพลโนตรีธาริน ที่เป็นฝ่ายจำเลย
แต่ว่าคนก่อเหตุเขาตายแล้ว อืม
คดีอาญาตรงการยิงกันตายยิงกันเจ็บตรงนี้มันก็ถือว่าจบไปเพราะว่าคนก่อเหตุเขาตาย

แต่พลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์อดีตเจรตำรวจนะวัยหกสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตตรงเนี้ย
มันต้องมีคดีอาญาว่าใครยิงเขาตายอืมอ่า
มูลเหตุของการยิงตายจะด้วยป้องกันตัวระงับเหตุหรือทำเกินกว่าเหตุ

ใช่ค่ะก็นายธนากรก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ถูกแจ้งข้อหา

แต่ว่าก็ได้มีการประกันตัวออกไปที่เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
เขาก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาให้การลักษณะภาคเศษ

คือเขาบอกว่าเขาอยู่ในศาลนั่นแหละแต่ว่าเขาก็เหมือนกับจำเป็นต้องยิง
เขาไม่ได้มีความ เจตนาจะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอะไรอย่างนี้นะครับ

เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ทางตำรวจภูทรภาคสองนะฮะที่ดูแลพื้นที่จันทบุรี
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะครับ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกขจร บรรจงตำรวจประจำศาลจังหวัดจันทบุรีที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในภาพวงจรปิดตรงนี้ ได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ให้การประกอบสำนวนชนสูตรศพบอกว่าวันเกิดเหตุพอทราบว่าเกิดการยิงกันในศาล
จึงไปนำอาวุธปืนพกประจำกายขึ้นมาที่ห้องพิจารณาคดีที่เกิดเหตุ
ก่อนจะถูกนายธนากรแย่งอาวุธปืนไปอืมนี่ฮะ
แต่ว่าภาพก็ต้องให้ตำรวจท่านไปตั้งกรรมการสอบของท่านก็ต้องดูกันนะนะ

แต่พันธมตเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ร้อยตำรวจเอกขจร ให้ปากคำเบื้องต้นบอกว่าถูกนายธนากรแย่งอาวุธปืนไป
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบก็ต้องคู่ขนานไปกับสำนวนคดีการเสียชีวิตของพลตำรวจตรีธารินนะครับ
ขณะที่ พันตำรวจเอกชัชวานพิสุทธิวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
ขณะนี้ตำรวจสอบพยานในที่เกิดเหตุและพยานแวดล้อมไปแล้วสี่ปากนะครับ
พยานปากสำคัญที่จะเรียกมาสอบเนี่ยคือนายวิชัยหนึ่งในทนายความที่ถูกยิงแล้วอาการบาดเจ็บ
แต่ว่าบาดเจ็บน้อยสุดออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำว่าในวันเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ นะครับ
ร้อยตำรวจเอกขจรสอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบอีกมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วนะครับเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียด
หากมีมูลตามพยานหลักฐานที่ปรากฏในภาพวงจรปิดก็ต้องว่าไปตามผิด เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะผิดในฐานสนับสนุนให้มีการฆ่า
ส่วนนายธนากรหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะเรียกมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป อ่าอันนี้คือกรณีตรงนี้นะครับ
ส่วนการเสียชีวิตของทีมทนายความฝั่งโจทย์
ที่เขามีกรณีพิพาทเรื่องที่ดินกับฝั่งจำเลยคือฝั่งของพลโนตรีทาริน
นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือทนายความหลักของคดีนะฮะ
ทนายบัญชาปรมีสนาพรนะครับซึ่งภรรยาก็ถูกยิงบาดเจ็บ

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่สำนักงานทนายความของทนายบัญชานะครับ
ก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่คือเราก็อยากรู้ด้วยว่า
ที่ถูกไล่ออกมาจากห้องก่อนที่พลตรีฮารินจะยิงเขาเนี่ย
เออคว้าปืนแล้วก็ไปยิงอะไรอย่างเงี้ย เออค่ะว่าเออเขาเป็นใคร คือตอนแรกคนก็สงสัยว่า
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาก็ให้ข้อมูลนะนะ
บอกว่าทนายธนากรเนี่ยเป็นทนายฝึกหัดของนายวิจัยสุขรมธนา
อีกคนนึงที่ถูกยิงเสียชีวิตด้วยนะไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดอะไรของทนายบัญชานะ
เขาเป็นทนายฝึกหัดมาฝึกงานอยู่กับนายวิจัยสุขรม
หนึ่งในทนายที่เสียชีวิตไม่ได้อยู่ที่สำนักงานของทนายบัญชา
ปรมีสนาพรนะครับ นายธนากรเนี่ย เป็นเพียงแค่ ป้องกันตัว
ในขณะที่ตำรวจไม่พร้อม หากนายธนากรไม่ยิงอาจจะมีคนเจ็บมากกว่านี้
อันนี้คนที่เขาเป็นคนที่อยู่ในสำนักทนายความเขาบอกนะ
แล้วก็บอกว่าก็เสียใจกับข่าวที่เสนอกันไปก่อนหน้านี้
นะว่าทนายบัญชานั้นมีบอดี้การ์ดแล้วบอดี้การ์ดที่เป็นเสมียนทนายก็
คว้าปืนมายิงใส่พลตรีทารินจนเขาเสียชีวิต
ยืนยันว่าทนายบัญชาเนี่ย คนที่ให้ข้อมูลกับเรานะ
เขาบอกว่าเขาทำงานมาด้วยสิบกว่าปีเป็นคนจิตใจดี
ไม่เคยว่ากล่าวไม่เคยหาเรื่องใคร สังเกตง่ายอย่างเวลาสั่งงานอะไรลูกน้อง
หรือว่าคนในสำนักงานทนายความเนี่ยก็ใช้ถ้อยคำสุภาพ
ไม่เคยดุดามีแต่สอนงานนี่เขาก็มีภาพการคุยแชทไลน์ให้เราดู
อืม อย่างว่าเนี่ยอ่าอย่างคุยแชทไลน์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีภาพอ่า
จากไลน์ที่ทนายบัญชาที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วแล้วเคยคุยกับคนในสำนักงานเนี่ย
เพื่อยืนยันว่าเป็นคนพูดจาสุภาพ อ่า เห็นไหมจะมีลงท้ายด้วยครับเนี่ยตลอด
สั่งเกี่ยวกับพวงหลีดให้ส่งไปงานศพอย่างเงี้ยอืมอ่า
ลูกน้องจำวันผิด ก็ไม่ได้ดุด่าไม่ได้ว่าอะไร ก็คุยดีเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้เขาก็บอกนะครับส่วนครอบครัวของทนายบัญชาตอนนี้
บอกว่ายังทำใจกันอยู่นะครับแล้วที่สำคัญคือต้องรอดูอาการของภรรยาของทนายบัญชา
คือนางสุภาพรที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีวันนั้นด้วยแล้วถูกยิงบาดเจ็บนะครับอ่า
ก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแต่ยืนยันว่ามีข้อมูลอีกหลายส่วน
ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาก็อยากขอร้องสังคมว่าอย่าฟังความข้างเดียว
คือเขาเป็นนักศึกษาจบนิติศาสตร์มาก็ต้องมาฝึกงานกับทนายถูกไหมครับถ้าถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงถ้าเขาไม่ยิงก็อาจจะมีคนตายเพิ่มมากกว่านี้ครูบัญชาคือเขาจบได้เขาก็จบ เขาเขาเป็นคนที่ไม่ เขาทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาทำงานตลอดทั้งอาทิตย์เอาง่ายๆเลยว่าสิบปีท่านไม่เคยด่าผมสักคำ ไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยขนาดไหนอะ ท่านก็จะเตือนแค่ว่าอย่ารีบอย่าทำงานรีบทำงานให้รอบคอบแค่นั้น
หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือ ทนายวิจัยสุขรมนะครับ
ตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดป่ามัชชิมวงรัตนาราม
ที่บ้านเหล่าใหญ่ตะบนแชร์แลอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ภรรยาวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะครับยืนยันว่า
สามีเนี่ยเป็นคนปกติไม่ค่อยพูดเป็นนักกฎหมายตั้งใจทำงานนะครับ
ก่อนเกิดเหตุฝันเป็นลางอยู่เหมือนกันเห็นโต๊ะในร้านอาหารปูผ้าสีแดง
แล้วมีขามนุษย์ข้างเดียววางอยู่บนโต๊ะ ก็ตกใจตื่น
สวดมนต์ขอให้ฝันร้ายกลายเป็นดี
จนสามีมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปว่าความที่จันทบุรีนะ
ก็จัดเสื้อผ้าให้จัดกระเป๋าเสื้อผ้าให้
สามีสั่งบอกว่าเอาเฉพาะสูตรสีดำเท่านั้นเสื้อผ้าไม่ต้องเยอะไปไม่นาน
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะก็เหมือนกับเป็นลางบอกเหตุครั้งสุดท้าย
เหตุการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเราดูแต่ในรายการทีวี
จะกลับมาหาเราในเหตุการณ์วันนี้
ทนายวิจัยนะฮะทนายวิจัยส่วนทนายบัญชาเนี่ย
จะรอให้ภรรยาออกจากโรงพยาบาลก่อน
นะครับพลโนตรีทารินนะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ปราจีนบุรีนะครับ
ชาปนกิจศพวันเสาร์ที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ค่ะ